ถึงอีกหนึ่งประเด็นที่เราถามคุณผู้ชมไปกับเรื่องของการไปกู้เงินกรยศไปเรียน
เรื่องเด็กที่ขาดแคลนไม่มีเราเข้าใจว่าคุณไม่มีต้องไปกู้
หลายท่านก็เคยไปกู้แล้วก็ใช้หนี้ตามระบบระเบียบไป
แต่ว่ามันมีอีกหลายคนที่กู้แล้วให้คนค้ำถึงเวลาจ่ายไม่ยอมจ่าย
ผลมันก็ไปตกกับคนค้ำประกันต้องรับสภาพหนี้ทั้งหมดแทนหลักล้านบาท
อย่างเรื่องของคุณครูวิพาที่ไปค้ำประกันกู้กรยาศรให้กับนักเรียนเป็นสิบสิบคน
ถึงเวลาจ่ายนักเรียนไม่จ่ายเบี้ยวสุดท้ายคุณครูถูกยึดทรัพย์กันไป
สารก็สั่งกันไปคุณผู้ชมยึดทรัพย์ยึดที่ดินต่างไป
ล่าสุดเพจดังเขาไปตามไปสืบดูเห็นนักเรียนเนี่ยโพสต์ภาพอวด
อยู่ดีกินดีแต่ไม่ใช้หนี้เนี่ยมันมัน มันน่าไหมล่ะแบบนี้ มันน่าไหมคะ
บอกว่าถ้ายังไม่ยอมใช้หนี้เดี๋ยวจะแฉ
จะบอกชื่อเลยว่ามีใครบ้างที่ไม่ยอมใช้หนี้
และให้ครูวิพาต้องมารับกรรมแบบนี้นะฮะ
นางสาววิพาบานเย็นเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยน้อยนะฮะ
ตำบลห้วยลาดอำเภอคองขลุงที่กำแพงเพชร
คือเมื่อวานมีการแถลงข่าวกันไป
หลังถูกกรมบังคับคดียึดบ้านยึดที่ดิน
เนื่องจากเป็นผู้ค้ำประกันให้กับนักเรียนหกสิบคน
ไปกู้ยืมเงินจากกองทุนเงินให้กู้ยืม
เพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ.
โดยมีนักเรียนที่ไม่ยอมชำระหนี้

โดยกรมบังคับคดีนำคำสั่งสารตัดสิน
เพื่อยึดทรัพย์ผู้ค้ำประกันสองคดี
คดีที่หนึ่งยึดบ้านและที่ดิน

คดีที่สามกำลังจะตัดสินเร็วนี้
และยังมีอีกคดีที่สี่ ห้า หกและอื่นจะตามมาอีก
คุณผู้ชมลองคิดสภาพดูผู้หญิงคนหนึ่ง
จะรับสภาพหนี้ทั้งหมดทั้งมวลได้อย่างไรนะฮะ

แน่นอนคุณครูจะถูกฟ้องล้มละลาย

การเป็นข้าราชการซึ่งต้องมีผลให้ออกจากราชการด้วยนะครับ

และเมื่อวานมีลูกศิษย์โทรไปขอโทษกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น
แล้วก็ปิดบัญชีหนี้กรยาศรเพิ่มให้อีก๑คนรวมเป็น๕คน

ยังดียังมีลูกศิษย์ที่มีจิตสำนึกอยู่

นักสืบโซเชียลแกะรอยตามหาอดีตลูกศิษย์เลยคุณผู้ชม
เป็นลูกศิษย์ของครูวิพาคุณผู้ชมดูภาพเอาแล้วกันนะฮะ
ในสังคมออนไลน์เขาแชร์ภาพชายคนนี้
ระบุข้อความว่ากินอิ่มแล้วก็เที่ยวกันอย่างมีความสุข

นี่กินดีอยู่ดีมีความสุขกันไป
คือเพจนี้เขาชื่อว่าเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้บรีเทิร์น
นำภาพดังกล่าวออกไปเผยแพร่แล้วก็มีการเปิดเผยข้อมูลว่าเนี่ย
เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ที่ให้ครูวิพาค้ำประกันเงินกู้กรยศให้
ได้เรียนต่อแต่กลับไม่ชำระ
นี่กินดีอยู่ดีแล้วก็เที่ยวกันอย่างสบายใจนะครับ
อ่านอกจากนี้เพจดังกล่าวยังโพสต์ข้อความพร้อมรายชื่อลูกศิษย์ที่เบี้ยวหนี้กรยศ
โดยระบุว่าหากญาติได้เห็นเรื่องราวรายชื่อแล้ว
จะมีผลกระทบต่อลูกหลานและถ้ายังเพิกเฉยต่อไม่เพียงรายชื่อเท่านั้น
โพสต์ต่อไปจะเป็นทั้งคนในครอบครัวทรัพย์สินหน้าที่การงาน
จะออกไปเผยแพร่ต่อสาธารณชนต่อไปด้วย
อันนี้น่ากลัวนะคือเดี๋ยวก่อนอันนี้ต้องแยกแยะด้วยนะว่าละเมิดสิทธิเขาไม่ได้
หลังจากภาพและข้อความถูกเผยแพร่ไปก็มีคนเข้าไปแสดงความเห็นจำนวนมากทีเดียว
ส่วนใหญ่เห็นว่าคนโกงสมควรจะต้องได้รับการเปิดเผยให้ออกมา

และบางข้อความก็เห็นว่าแต่ละปีมีคนเบี้ยวหนี้หลายแสนคน

รัฐเองก็ให้เวลาในการหางานทำในการผ่อนผันหลังเรียนจบ

คือต้องบอกว่าปัญหาหนี้เสียของเงินกองทุนนี้เนี่ย
ตอนนี้มันกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทแล้วนะคะมันเป็นปัญหาใหญ่
แต่ประเด็นก็คือว่าอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้
สังคมตอนนี้พอมันเป็นสังคมออนไลน์มันน่ากลัว
มันกว้างแล้วมันก็ไกลแล้วมันขุดได้ทุกอย่าง
ซึ่งจริงแล้วมันก็เปรียบเสมือนสารเตี้ยนะ
คือคุณทำอะไรไปหนึ่งคุณยอมรับการกระทำ
ตอบกลับโต้กลับของสังคมได้ไหม

หรือว่าสามีของคนที่ตกเป็นข่าวแบบนี้